ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของช้างป่า
ช้างป่าที่แหม่ตามตามที่เขาว่ากันว่านะ
ช้างตายทั้งตัวใบบัวปิดไม่มิดนะคุณเขียนมาสอน อันนี้ช้างล้มแล้วก็ขุดหลุม
จะกลบฝัง ไม่มิดหรอกค่ะ มิดไหม
ช้างตัวเบลอค่ะช้างป่าถูกไฟช็อต
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามันไม่ได้นะถ้าช้างล้มแบบนี้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ช้างล้มอยู่ดีคุณมาขุดหลุมแล้วก็จะฝังอะค่ะ
ขึงลวดแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ไม่ให้ช้างเข้ามา
ปรากฏว่าช้างป่าไปโดนฮะตายเลยฮะ
นี่ฮะก็เป็นความคืบหน้า
กรณีที่มีคนไปพบนะครับ
คนเฝ้าไร่สับปะรดที่ตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ใช้รถแบ็คโฮลขุดดินเป็นหลุมลึกเลย
แล้วก็ฝังกลบซากช้างป่า
เป็นพื้นป่ารอยต่อห้าจังหวัดในภาคตะวันออก
นะครับนี่ฮะขุดลงไปอย่างนี้เลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุ
พบว่าหลุมที่คนเฝ้าไร่สับปะรดใช้รถแบ็คโฮลขุดดินให้เป็นหลุมมีขนาดใหญ่มาก

แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยไล่สับปะรด
ขณะเดียวกันจุดดังกล่าวมันเป็นที่รุ่มแล้วก็มีร่องน้ำจากลำทานบนเขาไหลผ่านครับ
ดินมันก็เลยอ่อนตัวขุดง่ายฮะขุดได้ลึกขนาดนั้นเลย
ส่วนพื้นที่ภายในไร่สับปะรดทีมข่าวก็ไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าไร่สับปะรดแต่ละไร่นั้น
ชาวบ้านลื้อถอนระบบกระแสไฟฟ้าออกจากพื้นที่หมดแล้วฮะหลังจากมีข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับ
ก็มีเพียงบริเวณทางเข้าด้านหน้าของไร่สับปะรด
สังเกตเห็นว่ายังคงมีลวดไฟฟ้าติดตั้งอยู่
เบื้องต้นมีรายงานว่าไม่มีกระแสไฟฟ้าแล้วนะครับ
เนื่องจากพนักงานสอบสวนสั่งให้ตัดกระแสไฟฟ้า
หลังจากต้องเข้าไปตรวจสอบพื้นที่แห่งนี้
ทีมข่าวเราก็ไปเจอนายอยู่เสนาธรรมนะครับ
ซึ่งเป็นผู้มนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
ได้เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่า
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ทีมชุดสัตวแพทย์
ไปทำการตรวจพิสูจน์ซากช้างป่าอายุสิบปีเป็นเพศผู้นะฮะ
แล้วก็ทางหัวหน้าชุดสัตวแพทย์ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่ายืนยันว่า
ช้างป่าตัวนี้ถูกไฟช็อตจนตาย
เนื่องจากมีรอยไหม้บริเวณหลังหูชัดเจน
โดยปกติถ้าโดยส่วนใหญ่แล้วการติดตั้งลวดไฟฟ้ากระแสสลับ
แต่กรณีนี้เป็นไปได้ว่าตัวแปลงไฟเนี่ยมันขัดข้อง
ส่วนพฤติการฝังกลบช้างเป็นการกระทำที่ไม่ควรทำ
เนื่องจากคนในพื้นที่ถ้าเจอช้างล้มเจอช้างตาย
เรื่องต้นต้องทำก่อนก็คือต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ทำให้มันก็กระเด้งกลับมาถ้าเจอถ้าเจอรั้วนะไฟฟ้านะฮะจะกระเด้งกลับมา
เลยครับทุกต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เรา ถ้าว่าเราถ้ามองดูว่าทำไมต้องต้องที่ฝังไง
ทำไมเจ้าหน้าที่ก็อยู่ใกล้ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะไม่กี่กิโลนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็มีป้ายบอกอยู่ว่า
ถ้าเกิดเหตุของช้างป่าให้แจ้งเบอร์นี้เบอร์นี้ของเรา เราติดทั่วเลยฮะ

ทำไมรีบฝังจังไม่รู้ไม่แน่ใจ
คือใช้ลวด ใช่ไม่แจ้ง อยู่ใกล้เอง
ใช้ลวดแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าป้องกันช้างป่าเข้ามาทำลายพืชไร่พืชสวนเนี่ยอันนี้

ที่เป็นกระแสไฟฟ้าที่ไม่ใช่ไฟดูดดูดจนแบบ โดนแล้วก็ดูดติดจนตายอย่างนั้นไม่ใช่ มันเป็นกระแสที่มันแบบโดนปุ๊บแล้วก็ ตัดแต่ว่า สัตว์ที่โดนเนี่ยจะกลัวแล้วอืม ใช่ค่ะ อืม
ก็ออกมา มันต้องใช้แบบนั้น ใช่ ใช่ค่ะ แต่อันนี้มันเหมือนกับผิดวิธีหรือเปล่า ก็เลย
ไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับกลัวความผิดนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าช้างป่าตัวนี้เป็นช้างเพศผู้นะครับ
อายุในสิบปีแล้วหนักสามตันสูงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ใช่ช้างศรีดอนะครับ
คือไม่ใช่ช้างที่งากุดงาสั้นหรือว่างาไม่สมบูรณ์นะครับ
ตัวนี้มีงาเพียงแต่ว่ามันสั้นกว่าปกติ
เนื่องจากเป็นงาคุดเป็นช้างโทนคือช้างที่แยกตัวมาจากฝูง
คาดว่าช้างป่าเขาอ่างรืนัยจะมีอยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบสี่ตัว
อาศัยอยู่ในเขตรอยต่อห้าจังหวัดในผืนป่าภาคตะวันออกนะครับ
สัตวแพทย์หญิงกิรณานรเดชานนท์นะครับ
ท่านเป็นนายสัตวแพทย์ปฏิบัติการประจำสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สอง
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
บอกว่าจากการตรวจพิสูจน์ซากช้างป่ายืนยันชัดเจนว่าถูกไฟฟ้าช็อตจนตาย
พบรอยไหม้ทั้งที่หลังหูคอด้านซ้ายแล้วก็กลางงวง
ก็ได้ผ่าพิสูจน์ซากช้างเพื่อทำการเก็บเครื่องในรวมทั้งอาหารที่ช้างกินเข้าไปแล้ว
ว่ามีสารพิษที่ก่อให้เกิดอันตรายหรือไม่อีกสองอาทิตย์จะรู้ผลนะครับ
หากไม่พบสารพิษก็จะมายืนยันว่าช้างถูกไฟช็อตจนตายไม่ใช่การวางยา
ส่วนทางตำรวจครับภูมิกับการสพบทองบอกว่ากรณีช้างป่าถูกไฟช็อตตาย
ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับก็คือนายสมินจันสมุทรอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนเฝ้าไร่
ก็ควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ล่าสุดทางกรมป่าไม้ได้แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา สิบหก มาตรา สิบเก้า และมาตรา ห้าสิบ
ของพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองห้าสามห้าก็มีเรื่องของการล่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
ครอบครองซากสัตว์ป่าการซ่อนเร้นศพแล้วก็จะส่งฟ้องศาลวันพรุ่งนี้นะครับ
อัตราโทษนี่คือจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกินเจ็ดหมื่นบาท
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เขาตะกร่อตำบลพลวงทองอำเภอบ่อทอง
ซึ่งอาศัยอยู่ในบริเวณที่ช้างตายเนี่ยบอกว่าช้างเดินมาหากินตามปกติ
แล้วก็เห็นอยู่บ่อยครั้งนานจะมาทีประมาณสองสามตัว
ส่วนใหญ่มาช่วงหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม ซึ่งชาวบ้านที่นั่นก็รู้สึกเสียใจนะฮะ
แล้วก็สงสารพอ ทราบข่าวนี้เพราะว่าผูกพันกับช้างป่าแถวนี้มาก แค่กิน เขาก็ไม่ได้ทำลายอะไรเยอะแยะเนี่ย ป้าทำสวนยางพื้นที่ตรงนี้ค่ะมากี่ปีแล้วคะ ก็ไม่เคยได้รับการก่อกวนจากช้าง สิบกว่าปีจ้ะ ไม่ไม่ตอนนั้นก็ปลูกมันสำปะหลังอะปลูกมันสำปะหลังเขาก็ผ่านมาเขาก็แค่กอสองกอถอนดูหัวมันใหญ่ไหมอะไรยังยังแซวเลยว่า เขาก็ไม่ได้ทำลายเขาก็ถอนแค่กอสองกอ
บ้านนี้นะมีแต่จุดลูกบอลไล่ไม่เคยทำอะไรเขา
ถ้าบางคนเนี่ยไปไปยิงไปอะไรเขาเนี่ยเขาเจ็บแล้วทีนี้เนี่ยเห็นไหม
ไล่กระทืบพวกกรีดยางเห็นไฟไม่ได้เห็นไฟก็วิ่งใส่แล้ว
ถ้าเราไปยิงเขาไปอะไรเขาเนี่ยแต่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ทำกันเลย
บอกกันเลยว่าไม่ทำ ไล่เฉยๆจุดบอลใส่จุดบอลไล่
บางทีก็หนังกระติ๊กบ้างยิง อ่าไม่ไม่ทำเขา
คือเขามาเขาเอ้าอยากบางทีเราไล่ไม่ไปเงี้ยเอาอยากกินกินซะกินให้อิ่ม
กินให้อิ่มแล้วก็ไปนะบางทีขนุนเนี่ยเขาจะหักเลยนะ
เราก็ว่าเออหักซะแล้วปีหน้าไม่ต้องกินละ

คือชาวบ้านบอกว่าช้างป่าลงมากินพืชไร่เนี่ยมันก็กระทบนั่นแหละนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะ
นานก็มาทีนึงก็ช่วยช่วยกันไปสงสารช้างอยากกินก็ให้กินไป
วิธีการไล่ก็อย่างที่คุณพี่เมื่อสักครู่เล่าให้ฟัง
หลายวิธีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไร่สับปะรดแห่งเนี้ย
ถึงไปขึงไฟฟ้าแบบโอ้โหไฟฟ้าแบบแรงเลยอะ อ่า
ป้าเขาบอกตะโกนไล่ก็มีจุดประทัดไล่ไกลให้มันเสียงดังให้ช้างตกใจแล้วหนีไปก็มี
ไม่เห็นถึงขั้นต้องทำให้มันล้มมันตายแบบนี้
แต่ตอนนี้คนที่ถูกควบคุมตัวได้คือคนงานเฝ้าไร่ไงใช่
อยู่ที่ว่าเจ้าของไร่เนี่ยเขาสั่งกันไว้หรือเปล่าหรือว่าทำเองหรือยังไงตำรวจต้องต้องไปดูให้ถึงด้วย นะคะ